คุณผู้ชมฮะอีกหนึ่งเหตุใหญ่ที่ต้องตามคดีกันต่อนะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุที่อดีตทหารเกณฑ์มารับจ้างทำงานในไร่
ซึ่งคุณตาวัยเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของไร่
ปรากฏว่าคุณตาถูกทำร้ายร่างกายฆาตกรรมโหดคุณ
เอามือไพ่หลังใส่กุญแจมือทุบตีทั้งที่ใบหน้าศีรษะลำตัว
แล้วก็เนี่ยเสียชีวิตเปลือยกายท่อนล่างคว่ำหน้าอยู่ตรงแคร่นี้นะครับ
เป็นเหตุฆาตกรรมโหดพ่อเท่าเจ้าของไร่มันสับปะหลัง
ก็คือคุณตาบุญเฮียงขันธวุฒิอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะครับ
สภาพศพถูกจับใส่กุญแจมือไพ่หลังใบหน้าและลำตัวถูกทุบตีด้วยของแข็ง
เลือดไหลนองพื้นท่อนล่างเปลือยไม่สวมกางเกงนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่ที่กระท่อมท้ายหมู่บ้าน
เขื่อนลั่นอำเภอทรัพย์ใหญ่จังหวัดชายภูมินะครับ
ตรวจสอบพบเงินสด สี่หมื่น บาทของคุณตาหายไปด้วยนะ
เป็นเงินที่ได้จากการขายมันสำปะหลังแล้วก็เก็บไว้ในกระเป๋าหายไปเลยครับ
ซึ่งเงินจำนวนนี้ผู้ตายเนี่ยเตรียมจะนำไปประกันตัวหลานชายที่ถูกจับในคดียาเสพติดนะครับ
จากการตรวจสอบพยานหลักฐานต่างเชื่อว่าเป็นฝีมือของนายจักริดกุลแดงอายุสามสิบสามปี
ซึ่งเป็นคนงานภายในไร่ที่อยู่กับผู้ตายก่อนเกิดเหตุและหายตัวไปในเวลาต่อมานะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะฮะพบว่าเมื่อเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบหก ตุลาคมก็คือวันเกิดเหตุเนี่ยนะครับ
นายจักริดได้ขี่รถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน
หลบหนีมุ่งหน้าไปตามถนนระหว่างอำเภอทรัพย์ใหญ่และอำเภอบำเน็จนรงค์
เบื้องต้นทางตำรวจได้ปูพรมไล่ล่าแต่ถึงตอนนี้ยังไม่พบตัวมือฆาตกรโหดนี้นะฮะ
โดยนายธนพลจันนรงค์อายุ สามสิบ ปีนะฮะมีศักดิ์เป็นหลานของผู้ตายนะครับ
แล้วก็รับจ้างทำงานในไร่ด้วยให้ข้อมูลแบบนี้
บอกว่าเขาเป็นคนชักนำนายจักริดมาทำงานกับผู้ตายเองแหละฮะ
ทั้งที่ไม่เคยรู้จักกันก่อนแต่ด้วยความสงสารไงคุณ
คือเมื่อปลายเดือนกันยายนเจอนายจักริดตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ยางแบนมาหลบฝนอยู่ก็พูดคุยกันไปมา
เพราะว่านายจักริตไม่มีงานทำแล้วก็ขอมาทำงานด้วย
ด้วยความสงสารเขาก็ให้อาศัยอยู่ด้วยหนึ่งอาทิตย์
ก่อนจะพาตัวมาฝากให้ทำงานในไร่ของคุณตาผู้ตายนะครับ
คือก่อนหน้านั้นนายจักริดก็เป็นคนนิสัยดีนะคุณนะ
พูดจาดีไม่ก้าวร้าวไม่มีสิ่งอะไรแปลก
แต่มันมีแปลกอย่างหนึ่งคือวันแรกที่นายจักริดมาเจอเนี่ย
โชว์กุญแจมือให้ดูไม่รู้ว่าโชว์เพื่ออะไร
เพราะตอนนั้นไม่ได้สนใจนะครับแล้วก็มักจะปิดบังใบหน้าตลอดเวลาเวลาเจอกัน
แต่ก็ไม่คิดเลยว่าคนที่น่าสงสารตกงานมาขออาศัยอยู่ด้วยแบบนี้
จะก่อเหตุฆาตกรรมโหดนะฮะ

แล้วก็ให้พักอยู่นี่ครับ

ปกติครับ
แต่ละวันนี้เขาทำตัวยังไงครับ ทำ

เป็นคนก้าวร้าวไหมเป็นคนใจดีไหมอะไรอย่างเงี้ย

แต่ละวันก็ ล้างถ้วยหุงข้าว

แต่ว่าเป็นคนที่นิสัยดีมากเลยใช่ไหม

เออเนี่ยนะฮะคดีนี้ถือว่าเป็นคดีใหญ่ในพื้นที่ชัยภูมิ นะครับ ใช่ค่ะ
เบื้องต้นทางด้านของภูมิกับการสพทรัพย์ใหญ่เปิดเผยนะครับ
คดีนี้ตำรวจชุดสืบสวนภูทรภาคสาม
สืบสวนจังหวัดชายภูมิแล้วก็สพท์ใหญ่
ระดมกำลังไล่ล่าติดตามตัวผู้ก่อเหตุอดีตทหารเกณฑ์โหดรายนี้นะครับ
ว่ายังอยู่ระหว่างการหลบหนีในพื้นที่นี่แหละฮะ
และขอให้ประชาชนเป็นหูเป็นตาในการแจ้งเบาะแสให้แก่เจ้าหน้าที่ทราบด้วยนะครับ